มีคนร้ายไปดักซุ่มยิงรถของพ่อแม่ลูก
แล้วในรถคันนี้มีลูกที่อายุเพียงแค่เดือนเศษเท่านั้นนะพี่อุ๋ย
รถเนี่ยไปดูเลยนะคะคือถูกยิงเป็นรูพลุนถึงสิบเอ็ดรู
บาดเจ็บทั้งหมดสามคนเลยค่ะพ่อแม่ลูกนะคะ
แล้วตัวแม่เนี่ยเจ็บสาหัสด้วย
อ่าวตรงนะคะอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังค่ะ
ตำรวจสภวังวิเศษไปตรวจสอบรถอเนกประสงค์คันนี้นะคะ

มีรูกระสุนเนี่ยโอ้โหรอบตัวถังเลย
ตรงรถด้านขวานี่เยอะกระจกรถก็เป็นรูพุน
นับได้ทั้งหมดสิบเอ็ดรูคุณผู้ชมดูภาพอย่างที่เห็น
ในรถมีพ่อแม่ลูกทุกคนบาดเจ็บหมด
คนขับรถเนี่ยคือตัวพ่อนายกำแหงยอดการ

ส่วนคนเป็นแม่เนี่ยภรรยานางนัทนิชาคงแก้ว
หรือพราวอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ถูกยิงกระสุนฝังในตรงศีรษะและลำคอ

ลูกชายนะคะวัยเดือนเศษเท่านั้นเอง
คนเป็นแม่เนี่ยนั่งแล้วก็อุ้มมาด้วย

แต่ล่าสุดเนี่ยเด็กเดือนเศษคนนี้เนี่ยน้องปลอดภัยแล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราคุณออสซี่ดนรวีค่ะ

ดูว่าเส้นทางตรงนี้มันเป็นเส้นทางสัญจรนี่นี่คุณผู้ชม

คาดว่ามันอาจจะเป็นจุดที่มีคนร้ายมาดักซุ่ม
สแกนพื้นที่ตรวจหาหลักฐานต่างๆด้วยนะคะ
แล้วก็มีการค่ะทีมข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านของนายกำแหงค่ะ
นายกำแหงก็คือตัวคนขับรถนั่นแหละค่ะที่ถูกยิงเหมือนกัน

อยู่ในซอยห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นเองบ้านเขา ได้เจอกับทางด้านของพ่อของตัวนายกำแหงค่ะนายปรารถนายอดการอายุห้าสิบแปดปีพ่อของคนขับรถเนี่ยเล่าว่าลูกชายขับรถมาจอดหน้าบ้านขับมาด้วยความเร็วแล้วตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ตัวเขาก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นรีบออกมาดู

เขารีบออกมาดูเสร็จปรากฏหุ้ยทำไมรถเนี่ยถูกยิงเป็นรูพลุนเยอะขนาดนี้
แล้วเห็นว่าทุกคนทั้งสามคนพ่อแม่ลูกบาดเจ็บ
เลยบอกให้ชาวบ้านช่วยพากันนำตัวส่งโรงพยาบาล
ลูกชายก็เล่าให้ฟังแบบนี้ขับรถกลับจากบ้านแม่ยายมาที่อำเภอบังขันนครศรีธรรมราช
ขับมาระยะทางถึงสามสิบกิโล จังหวะจะถึงบ้านอยู่แล้วเชียว
มาแค่หน้าปากซอยบ้านนะคุณผู้ชม
ชะลอรถจะเลี้ยวเข้าจู่ๆถูกคนยิงกระหน่ำยิงใส่รถ
แล้วพ่อก็เลยเชื่อว่าคนร้ายหมายหัวฆ่าลูกชายของเขาแน่นอน
เพราะการยิงแบบนี้ยิงเจาะจงไปทางฝั่งคนขับ

ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นลูกว่ามีเรื่องกับใคร
แล้วลูกเองก็ไม่มีเรื่องธุรกิจสีเทาหรือเรื่องของยาเสพติด
อยากรู้เหมือนกันว่าสาเหตุจากอะไร
เดือนก่อนค่ะลูกชายคนเล็กเนี่ยถูกคนร้ายรอบยิงตายเหมือนกันที่บริเวณหลังบ้าน
ตอนนี้ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดียังไม่ได้เลยนะคะ เขาก็วิ่งออกมาเปิดตู้ป่าเข้าบ้านแล้วก็มาอุ้มเด็กเข้าบ้าน ครับ เกิดว่ามันรถเกียวเขาตู้มันก็ถือตีเดียวหรือตรงนี้เลย ก็ตะโกนไปมาแยกๆเลย อ๋อยิงเนี่ยก็คืออย่างอย่าง พยาน อ๋อ
ว่าต้องยิงต้องยิงครับว่าว่าช่วย เขาจงใจจะยิงลูกชายหรือว่ายิงลูกพาย อืมปักใจไปนั้นด้วยนะ ยิงลูกชายครับ ครับผมยิงด้านขวาคนขับมันรู้ว่าลูกชายขับรถ แต่มันไม่รู้ว่า
จุดเกิดเหตุก็คือจุดที่โดนยิงลองดู

รถของคนเจ็บค่ะของนายกำแหงขับผ่านกล้องไปนะคะ

แล้วมีกล้องตรงบริเวณหน้าร้านขายของชำด้วย

รถของนายกำแหงค่ะสามทุ่มสี่สิบนาที

ก่อนที่เขาจะถูกลอบยิง

ห่างจากจุดตรงนั้นแค่สามสิบเมตรเท่านั้น
แต่เข้าใจว่ามีคนจุดประทัด
ไปดูอ้าวรถของกำแหงถูกลอบยิง
คิดว่าน่าจะหวังเอาชีวิตของนายกำแหงเพราะยิงแบบเอาเป็นเอาตาย

หลังเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงว่ามีคนขับรถออกไปนะ
เลยไม่รู้ว่ากลุ่มของคนร้ายเนี่ยออกไปทางไหนกันแน่
นายกำแหงเนี่ยเขาเป็นคนนิสัยดีนะ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนตลอด
ไม่เคยรู้เหมือนกันนะว่าเขาไปขัดแย้งกับใครกลุ่มไหนในพื้นที่บ้างค่ะ
โอ้โหทีนี้คุณผู้ชมคะยิงกันขนาดนี้เนี่ย
ทีมข่าวของเราเลยตามคดีเรื่องนี้กันหน่อยที่สภ.วังวิเศษ

มีร่องรอยกระสุนปืนที่ทะลุตัวถังรถ
และตรงบริเวณโอ้โหนี่คุณผู้ชมพี่อุ๋ยดูสิ
เหมือนจงใจจะยิงตัวคนขับคือนายกำแหง
ทางด้านผู้กำกับของสพวังวิเศษนะคะ

กลุ่มนี้เคยเป็นเพื่อนและสนิทสนมกันกับนายกำแหง
ฉะนั้นเชื่อว่าเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
สอดคล้องด้วยกับผลสอบปากคำของนายกำแหงเนี่ยแหละค่ะ
คือก็บอกว่าให้ข้อมูลเรื่องนี้ตรงกันเหมือนกัน
ว่าน่าจะเป็นกลุ่มของคนที่เคยรู้จักกันสนิทกัน

ชุดสืบสวนบอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานและแกะรอยจากกล้องวงจรปิดค่ะ
คาดว่าในหนึ่งสัปดาห์น่าจะออกหมายจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แน่นอนค่ะ